ในฝ้าของพัทยาเองนะคะ
ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นของเมืองไทยนั้นนะคะ
ในตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
เพราะว่าธุรกิจการท่องเที่ยวซบเซาลงไปมากนะคะ
จากการลงสำรวจพื้นที่นะคะของผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ได้ไปตรวจสอบแล้วก็ลองไปสัมภาษณ์และพูดคุยกับนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ประกอบการด้วย
จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เราไปติดตามรายงานจากคุณดารินหอวัฒนกุลค่ะ
แม้จะเพิ่งผ่านพ้นเหตุการณ์อุ้มฆ่านักธุรกิจชาวออสเตรเลีย
ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองพัทยา
ซึ่งต่อมาตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว
แต่พัทยาก็ยังคงเป็นเมืองในฝันของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่ตั้งใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและพักผ่อนในประเทศไทย What do you like most in Pattaya? What do you like most? Yeah. People. People? Why? People in your country are so friendly. It's uh, They're smiling.

ที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี
ด้วยเสน่ห์ของเมืองพัทยาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ทำให้ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาติ
จนทำให้ถูกยกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับสามของประเทศไทย
ชาวต่างชาตินิยมเดินทางมาเที่ยว
รองจากกรุงเทพและภูเก็ต

ที่มีความผสมผสานทั้งชีวิตคนกลางคืน
รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ
จนเป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาที่นี่
แต่ว่าในมุมของผู้ประกอบการค่ะก็ยอมรับค่ะว่า
การท่องเที่ยวของพัทยาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ถือว่ามีนักท่องเที่ยวลดน้อยลงมากค่ะ
ผู้ประกอบการเตียงผ้าใบริมหาดพัทยายอมรับว่า
แม้จะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวแล้ว
แต่จำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติปีนี้ลดน้อยลงมาก
ทำให้มีผลกระทบกับรายได้
จากข้อมูลการท่องเที่ยวเมืองพัทยาพบว่า
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในพัทยา

จีน หนึ่งล้านสองแสนคน

และอินเดีย สองแสนเก้าหมื่น คน
ขณะที่นักท่องเที่ยวคนไทยเดินทางมาเที่ยวพัทยา
ไม่ต่ำกว่า สองล้านแปดแสนคน
แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ

ขณะที่คนไทยหันมาเที่ยวพัทยามากขึ้น

กลายเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของพัทยา

ที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในประเทศ
และปัญหาค่าเงินรูเบิลที่อ่อนค่าลง
การท่องเที่ยวที่กระทบจริงๆอะฮะคือตอนนี้
ผมมองว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ
เศรษฐกิจทั่วโลกที่มันถดถอยลงนะครับ
เอ่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลดลงนะครับ
ชาวต่างชาติที่ผมหมายถึงคือชาวยุโรปนะครับ
หรืออเมริกาฝั่งฝั่งคือคือคือคือฝั่งฝรั่งนะครับ
นักท่องเที่ยวฝรั่งเนี่ยจะลดลงนะครับ
ส่วน นักท่องเที่ยวเอเชีย
คนจีนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้น

แม้ปัญหาเศรษฐกิจจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ส่งผลกระทบต่อจำนวนของนักท่องเที่ยวในพัทยา
แต่สิ่งสำคัญอีกด้านหนึ่งคือการสร้างความเชื่อมั่น
ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักท่องเที่ยว
ซึ่งผู้ประกอบการทุกฝ่ายพร้อมให้ความร่วมมือในการสอดส่องดูแล
เพื่อให้พัทยายังคงเป็นเมืองท่องเที่ยวน่าอยู่
และเป็นเมืองในฝันของนักท่องเที่ยว
ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติต่อไป
ดาริน หอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน